ช่วงเปิดเทอมนี้นี่ผู้ปกครองบ่นอุบเหมือนกันนะ
ของแพงขึ้นหลายรายการเลยค่ะ
เขาบอกว่าค่าใช้จ่ายเฉลี่ยต่อคนเนี่ยมันก็เลยเพิ่มสูงขึ้นนะคะ
ตอนนี้มันเพิ่มขึ้นสูงถึง หนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อย บาทเลยทีเดียวค่ะ
ส่วนรายได้ที่ลดลงเนี่ยเขาบอกว่าทำให้เงินสะพัดสูงสุดในรอบ หก ปีนะคะ

นายธนวัฒน์พลวิชัยผู้อำนวยการศูนย์พยากรเศรษฐกิจและธุรกิจ

เขาออกมาเปิดเผยผลสำรวจการประเมินผลกระทบของผู้ปกครองในช่วงเปิดเทอมค่ะ
จากกลุ่มตัวอย่าง หนึ่งพันสองร้อย ตัวอย่างทั่วประเทศนะคะ
เขาบอกว่ามูลค่าการใช้จ่ายตกอยู่ที่ ห้าหมื่นสี่พันเก้าร้อย ล้านบาท
ขยายตัวร้อยละห้าจุดสองเทียบกับปีที่แล้วค่ะ
ถือว่าขยายตัวสูงสุดในรอบ หก ปีเลย
การใช้จ่ายของผู้ปกครองในระดับต่ำกว่าปริญญาตรีและนักศึกษา
เข้าปีหนึ่งในระดับมหาวิทยาลัยร้อยละสี่สิบหกจุดแปดบอกว่า
มีค่าใช้จ่ายในช่วงเปิดเทอมปีนี้เพิ่มขึ้นถ้าเทียบกับปีที่แล้วค่ะ
โดยมีค่าใช้จ่ายเฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อย บาท
เพราะว่าต้องซื้อชุดนักเรียนอุปกรณ์การเรียนมากขึ้น
ราคาสินค้าก็แพงขึ้นแถมค่าเทอมก็แพงขึ้นด้วยเหมือนกัน นะคะ
รายได้เองเนี่ยปรากฏว่ามันน้อยลงมันก็เลยสวนทางกัน
ส่วนค่าแป๊เจี๊ยะค่ะก็พบว่ามีการจ่ายแล้วก็เพิ่มขึ้นจากสองปีที่ผ่านมาอีกแล้วนะ
มีการจ่ายประมาณหนึ่งหมื่นสามร้อยบาทค่ะ
ทีนี้เขาก็ร้องขอความช่วยเหลือรัฐบาลมานะคะบอกว่า
อยากที่จะให้รัฐบาลมอบทุนการศึกษากับครอบครัวที่มีฐานะยากจน
ทุนเรียนดีกับเด็กที่ขาดแคลนทุนทรัพย์
กระจายครูอาจารย์ที่มีทักษะให้ครอบคลุมทั่วประเทศ
แล้วก็ปรับหลักสูตรให้ทันสมัยด้วย
ซึ่งวิชาที่อยากให้ปรับปรุงเนี่ยนะคะสามอันดับแรกเลยคือ
วิทยาศาสตร์เทคโนโลยี ภาษาอังกฤษแล้วก็คณิตศาสตร์ค่ะ